อย่าตกเลยให้เขาบวงสวงกันให้เสร็จก่อนละกันนะฮะ
และบวงสวงพญาเต่างอยที่สกลนคร
เอาพาไปดูความพร้อมของลุงพลกันก่อนนะ

ลุงพลตระเตรียมข้าวของเขายอมรับว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ

ก็พาพี่สาวพี่สาวคนนี้เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ
เอาขนมเอาอาหารน้ำดื่มหลายอย่างเลย
ใส่กระบะไปไปทำบุญที่วัดภูหลวงในหมู่บ้านกกอกนี่แหละ
ลุงพลก็ถวายพระสมเด็จที่มีแฟนคลับเนี่ย
ให้ไว้บูชาแด่พระสมบัติพระอาจารย์สมบัตินะ
เจ้าอาวาสวัดภูหลวงแล้วก็ได้เช่าพระศิวรี
ซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่มีบรมีด้านโชคลาภ
กลับไปบูชาด้วยลุงพลบอกว่าตั้งใจมานานแล้ว
แต่ที่ผ่านมาไม่มีโอกาสเพราะไม่มีเงิน
แต่ตอนนี้มีโอกาสแล้วตัดสินใจบูชาพระศิวรี

ขณะที่ช่วงบ่ายเมื่อวานนะฝนตกหนักนะที่กกอก
ทำให้ลุงพลต้องรีบเอาจอบไปขุดร่องระบายน้ำ

แฟนคลับก็เป็นห่วงลุงพลเดี๋ยวไม่สบายนะ

แล้วก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้น
แต่ก็เชื่อว่าจะทำได้แหละกับการร้องเพลงวันนี้

ขออภัยวานอนนิวาสนะมาหาแล้วก็ไปพัก
ค้างคืนที่บ้านของลุงพลเพื่อให้กำลังใจลูกชายด้วยนะเพราะว่าลุงพลจะขึ้นร้องเพลงกับคุณจินตลาเนี่ยประมาณสักบ่ายสามโมงของวันนี้อะไปฟังเสียงของลุงพลนะฮะ
ถ้ากำหนดการก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายสามโมงไปแล้วหลังจากที่พี่จินตลารำบวงสวง

ตื่นเต้นไหมครับลุงพรุ่งนี้แล้ว

ก็ยังยืนยันว่าจะทำให้จะทำให้ดีที่สุดครับ

ว่าจะเต้นประมาณไหนถึงจะเข้ากับบทเพลงที่เราจะร้องครับ
แม่บอกว่าแม่จะ ไปร่วมงานพรุ่งนี้

ก็ดีใจครับที่แม่มาพี่สาวมาด้วยเหมือนกัน
พี่สาวก็เดินทางมาจากสมุทรประการ
ก็อยากให้ลุงพลเต้นเยอะยิ้มเยอะ
หลายคนก็บอกลุงพลยังเกร็งอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้อะสบาย

เอาแม่ลุงพลสิไปถามแม่ลุงพลบ้าง

ภูมิใจในตัวลูกชายมากเลยนะ
เพราะว่านี่ก็จะไปดูลูกชาย
ขึ้นเวทีร้องเพลงกับคุณจินตราด้วย

ที่มีคนจะไปดูเยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกชาย
ให้ทำอย่างเต็มที่แล้วก็จะอยู่เคียงข้างลูกชายเสมอนะฮะ
นอกจากกำลังใจจากแม่จากพี่สาวแล้วแน่นอนนะครับ
คู่ชีวิตนะฮะป้าแตนนะฮะวันนี้ที่ลุงพลจะไปร้องเพลง
บอกว่าก็จะไปคอยให้กำลังใจอยู่หลังเวที
มั่นใจสามีทำได้และต้องทำได้ดีด้วยนะฮะ ป้าไม่ขึ้นไงป้าก็เลย ไม่ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าตัวลุงก็ไม่
รู้นะนิ่งในใจขนาดไหนไม่รู้เหมือนกัน
ก็ตื่นเช้านะก็ปกตินะแต่ป้าบุญเช้าทำบุญตักบาท ใช่ ก็ดีใจนะเราเคยเห็นแต่เขาแต่ในแบบ ไอในทีวีในอะไรอย่างเงี้ยน่ะ พรุ่งนี้ก็ได้เจอคุณจินตลาด้วย ใช่ไหมดีใจไหม

ลุงพลก็ยังแบบนิ่งอะนะดูไม่ค่อยออก เออหรือว่าป้าแตนอยากอยากเห็น
ทุกคนก็อยากเห็นแล้วเนอะนักร้องดัง
ส่วนบรรยากาศที่สกลนครนะครับลานพญาเต่างอย

ก็มีทั้งเรื่องกิจกรรมเวทีใหญ่ร้านค้าต่างทุกอย่างก็พร้อมแหละนะฮะ
ทางด้านของ นางรำหนึ่งนางรำที่เขาจะไปร่วมลำเนี่ยที่สกลนครเนี่ย
ชื่อว่าคุณวิเชียนก็บอกว่างานนี้นะจัดขึ้นทุกปีแหละ
ก็จะมีคุณจินตลาไปร่วมวงสวงร้องเพลงสร้างความสนุกให้กับประชาชนตลอด
ถือว่าปีนี้พิเศษหน่อยที่จะมีลุงพลไปร่วมกัน

แต่เขาเชื่อว่าวันนี้คนน่าจะเป็นมากกว่านั้น

ติดตามกันดูกันต่อไปช่วงบ่ายสามโมงนะครับ